คุณผู้ชมคะคอการเมืองตอนนี้จับจ้องไปที่พักไทยรักษาชาติ
ที่สุดแล้วจะโดนยุบหรือไม่ยุบ
ตอนนี้คณะกรรมการการเลือกตั้งบอกว่า
อย่าไปฟังข่าวลวงข่าวลือ
ให้ฟังจากประธานกรกตหรือเลขากรกตสองท่านเท่านั้นนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วคุณผู้ชมที่ติดตามข่าวอยู่นะคะ
ไม่ว่าจะเป็นโลกออนไลน์หรือทางอื่นก็ดี
ฟังจากสื่อหลัก ว่า กกตจะส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย

ว่าจะเป็นห้องแถลงข่าวหรือว่าเพลสรีลีส
ว่าสิ่งที่เขาจะแจกให้สื่อมวลชนที่ไปทำข่าวเนี่ย
คุณผู้ชมมาดูที่หัวหน้าภักดิ์ไทยรักษาชาติกันก่อนนะคะ
ถือว่าวันนี้เป็นครั้งแรกหลังจากที่วันที่แปด
กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาที่ไปเสนอชื่อ
วันนี้เป็นการปรากฏตัวต่อสื่อครั้งแรกนะคะ
สำหรับร้อยโทปรีชาพลพงพาณิชย์นะคะหัวหน้าพักเนี่ยค่ะ

แล้วก็จะมีเนี่ยเลขาทุกคนก็เดินตามแบบนี้เนี่ยนะคะ
ทีนี้เนี่ยประเด็นสำคัญเลยวันนี้เนี่ยที่เป็นไฮไลท์เลยนะ
ขอน้อมรับพระราชองค์การด้วยความจงรักภักดี
คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศช่วงนี้กันหน่อยนะคะ
พวกเรานะครับกรรมการบริหารพรรครวมถึงสมาชิกพรรคไทยรักษาชาตินะครับ
ขอน้อมรับพระราชโองการนะครับไว้เหนือเกล้านะครับเหนือกระหม่อม
ด้วยความจงรักภักดีต่อสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
และพระราชวงศ์ทุกพระองค์นะครับ จากที่มีมติของกกตเนี่ย
เมื่อวานนี้ที่ไม่ประกาศรายชื่อแคนดิเดตของพรรคไทยรักษาชาตินะครับ
ในส่วนของนายกรัฐมนตรีนั้นพวกเราก็ถือว่าเมื่อมีมติออกมาแล้ว
ก็ถือว่าเป็นข้อยุติ ซึ่งก็เรียนว่าเราเองก็ไม่มีข้อโต้แย้งใดๆนะครับ
เพราะเราเองได้แถลงในเรื่องของการน้อมรับพระราชองค์การไปเรียบร้อยแล้ว
เราตั้งใจดีครับเราปรารถนาดีผมเชื่อว่าคนไทยทุกคนนะครับรักประเทศ
แล้วเราคิดว่านี่เป็นทางออกของประเทศแต่ในเมื่อมีพระราชโองการลงมาแล้วนะครับ
ก็ถือว่าพวกเราทุกคนต้องน้อมรับครับเพราะว่าเหนือกล้าวเหนือกระหม่อมของพวกเราก็คือ
พระเจ้าอยู่หัวนะครับแล้วก็สถาบันพระมหากษัตริย์ครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับระวังระวังครับระวังครับระวังครับ อืมก็ยืนยันนะคะว่าขอน้อมรับพระราชโองการด้วยความจงรักภักดี
แล้วก็สถาบันพระมหากษัตริย์ก็ยังคงอยู่เหนือหัวนะคะ
แล้วก็ข่าวลือข่าวลวงก่อนหน้านี้ที่บอกว่าโดนจับไปอยู่ค่ายทหารแล้ว
ไม่นะปรากฏตัวแล้วเพราะฉะนั้นแฟนคลับของร้อยโทปรีชาพล
แล้วก็แฟนของภักดิ์ไทยรักษาชาติสบายใจได้
ใช่ค่ะ ทีนี้ข่าวที่มันเกิดขึ้นกับพรรคไทยรักษาชาติเนี่ยนะคะ ก็นักข่าว
ก็นักข่าวก็ต้องไปถามคนที่อยู่ในแวดวงการเมืองต่าง
คนที่ถูกถามเรื่องนี้ก็คือพลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
พอไปถามนายกก็บอกว่าไม่ขอแสดงความคิดเห็นนะ
ถึงสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นเกี่ยวกับเกี่ยวข้องกับพรรคไทยรักษาชาติเนี่ย
แต่ขอให้ประชาชนอย่าไปฟังข่าวลือที่มันบิดเบือน
จนทำให้ประเทศเกิดความเสียหายไม่ว่าจะเป็นข่าวรัฐประหารหรือข่าวอื่นๆเนี่ยนะคะ
ส่วนเรื่องการดีเบตมีหลายคนอยากเห็น อยากเห็นมากเลย
เมื่อวานไงเราจัดให้แล้วไงไทยรัฐทีวีไง
ไม่ว่างไม่ว่างไม่ว่าง
เอาไว้เวทีหน้าหลายคนอยากเห็นเอาอย่างนี้ดีกว่านะคะ
ท่านบอกว่าการแสดงวิสัยทัศน์แบบการดีเบตมันเป็นเรื่องของพรรคการเมือง
ฟังเสียงนายกรัฐมนตรีค่ะ
ก็อยากจะฝาก ข้อคิดไปก็แล้วกันว่า
การไม่ว่าจะดีเบตหรือไม่เบตก็ตามว่าใครจะพูดอะไรก็ตามเนี่ย
ก็ขออย่าไปเชื่อหรืออย่าไปฟังที่พูดเก่งอย่างเดียว
แต่มันปฏิบัติไม่ได้หลายอย่างนะครับ

มีกฎหมายมีกฎหมายใหม่ออกมาทั้งพรบการเงินคลัง

นะครับเพราะฉะนั้นการที่จะให้โน่นให้นี่บางทีมันมันตัวเลขมันไม่ได้หรอกนะครับ

สรุปแล้วก็อยากเห็นนะยังอยากเห็นนะสำหรับการดีเบตเกี่ยวกับพรรคอื่นๆ

เป็นหนึ่งในชื่อที่จะต้องไปฟาดฟันกันในอนาคตยี่สิบสี่มีนาคมนี้
คุณผู้ชมส่วนประเด็นที่ถือว่าเป็นประเด็นร้อน

กรณีที่นายภัยบูลนิติตะวัน
หัวหน้าพักประชาชนปฏิรูปไปยื่นให้กรกต.
ฟันพักไทยรักษาชาติหมายถึงยุบพักไทยรักษาชาติ
ตอนนี้เลขากรกตก็คือพันธุ์ตำรวจเอกจรุงวิทย์ภูมิมา
ท่านบอกว่าตอนนี้กำลังพิจารณาอยู่
ว่าจะส่งเรื่อง ให้สารรัฐธรรมนูลวินิจฉัยยุบพักไทยรักษาชาติหรือเปล่า
ตอนนี้มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อได้จริงแล้วนะคะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นเลขากรกตบอกว่า
ก็ฝากถึงทุกคนเลยนะคะว่าข่าวลวงข่าวลือว่า
ตอนนี้กรกตมีการส่งเรื่องให้สารรัฐธรรมนุนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้ยังนะคะยืนยันว่ายังนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วประธานกรกตก็เลยฝากผ่านสื่อมา
บอกว่าทุกท่านที่รออยู่ด้วยว่ากำลังพิจารณาอยู่ยังไม่แล้วเสร็จ
ถ้าผมก็คือประธานกรกตหรือเลขากรกตไม่ได้ให้ข่าว
กรุณาอย่าถือว่าเป็นข่าวจริงนะครับ
อย่างน้อยที่สุดถ้าการพิจารณาแล้วเสร็จเนี่ยแล้วจะเรียนให้ทราบ
ถ้าเกิดว่าไม่ใช่การแถลงก็จะเป็นข่าวแจก

เลขาธิการสารรัฐธรรมนูญนะคะประสานมาที่สำนักงานกกต.
บอกว่าจะมอบหมายให้เจ้าหน้าที่เนี่ยคือถามถามไปทางฝั่งกรกตบอกว่า
จะมอบหมายให้เจ้าหน้าที่มายื่นคำร้องยุบพักไทยรักษาชาติ

กรกตยืนยันกลับไปเลยนะคะบอกว่าวันนี้ไม่ทัน
วันนี้จะไม่ไปยื่นต่อสารรัฐธรรมนูล
เพื่อให้ยุบพักไทยรักษาชาติอย่างแน่นอน

ใช่ค่ะเรานำเสนอแบบนี้เพราะว่าเห็นว่ามีบางสื่อก็นำเสนอไปแล้วว่า
มีมติส่งสารรัฐธรรมนูลเรียบร้อยนะคะ